ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของป้ายนี้เดี๋ยวทีมงานเอาป้ายขึ้นมาหน่อยนะฮะ

ประกาศขายบ้านประกาศขายบ้านที่น่าสะดุ้งอา
เอาขยายภาพเต็มๆจอหน่อย
ราคาบ้านที่ขายเนี่ยประมาณสัก สิบล้านหกแสนกว่าบาท
ตัวเลข สิบล้านหกแสนกว่าบาท กรอบสีแดงข้างหน้า อันนั้นทำให้หล
คนสะดุ้งแล้วสะดุ้งอีกขายด่วนในราคานี้ครับ
ป้ายนี้เนี่ยตกลงแล้วเขาขายจริงหรือว่าเป็นการตลาดหรือว่าสร้างคอนเทนต์

หลังจากที่มีคนใช้ เฟซบุ๊ก เนี่ยนะฮะเอาภาพนี้มาโพสต์
คุณอนุชาเขาโพสต์ภาพไว้บอกว่าป้ายติดอยู่ตรงเสาไฟตรงนี้เลย
พิกัดรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด จะเลิกกับผัวขายด่วนบ้านยังใหม่มาก
คุณมิ้นคุณผู้ชมฟังดีเผื่อใครสนใจฮะ
ถ้ามีเงินมากพอแล้วสนใจบ้านลองดูนะบ้านสามชั้นครึ่ง
หน้ากว้าง หก เมตรยี่สิบเจ็ด ตารางวา สองร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร โอ้ค่ะ
ห้องนอน สี่ ห้องน้ำมีสวนหลังบ้านพื้นที่ใหญ่เหมือนบ้านเดี่ยว
ราคาโกรธผัว สิบจุดหกเก้า ล้าน แล้วก็ให้เบอร์โทรเอาไว้
แล้วมีวงเล็บนะ เบอร์ผู้ช่วยเป็นเบอร์ผู้ช่วย
บางคนบอกว่าเอ๊ะเบอร์นี้เป็นเบอร์ใครเธอบอกเลยครับเป็นเบอร์ผู้ช่วย
ไม่ใช่ชายชู้ อะนี่ขนาดราคาโกรธผัวนะ อ๋อค่ะ
แล้วถ้าเลิกกับผัวนี่ราคาจะขนาดไหนเนี่ย
ไม่แล้วถ้ามีคนติดต่อซื้อแล้วคืนดีกับผัวแล้วทำไง
นั่นสิฮะกลัวว่าจะถูกทวงบ้านคืนหรือเปล่า

คุณผู้ชมครับกำเงินเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบโอนจ่ายนะ

คนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่รามคำแหงหนึ่งร้อยสิบแปดขับรถวนหา
ไปขับรถวนหาป้ายนี้มันมีติดอยู่จริงไหมเนี่ย มัน
เออมันหลังไหนยังไงไหนเดี๋ยวดูหน่อยสิ
โอ้แล้วคุณดูสิเนี่ยจนกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงนี้ฮะ

เสาไฟต้นนี้แล้วมีป้ายติดอยู่ตรงบริเวณสี่แยกในซอย สี่สิบแปด เนี่ยนะฮะ
แยก สี่สิบแปด ใน รามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด
อันนี้พี่ตายสิริวัลนี่นะเอาเจอจริงๆด้วยอะ
คนแถวนั้นคงคิดว่าสงสัยนี่เป็นลูกค้าจะมาซื้อหรือเปล่า
นักข่าวเรานะครับ ยืนงงหน้าป้ายเหมือนกันนะคะ
ถ่ายเอาไว้ครับโอ้ติดป้ายเด่นเลยครับ

ม แล้วก็เอานี่ยกหูไม่รู้ว่าโทรถามเรา

หรือว่าโทรแจ้งทีมกองบรรณาธิการนะฮะ

โอ้โห ถามคนละแวกนั้นเขาบอกว่าก็เพิ่งจะเคยเห็นป้ายนี้เหมือนกัน
ทุกครั้งจะขับรถผ่านๆไม่ทันได้อ่านข้อความทั้งหมด แต่คิดว่าเจ้าของคงติดเองแหละ
เพราะว่าทั้งซอยเห็นมีอยู่ป้ายเดียวเอง แล้วปกติซอยนี้คนจะขายบ้านกันเยอะ
เพราะอะไรมีคนจะเลิกกับผัวเยอะเหรอไม่ใช่ครับน้ำท่วม
เขาขายบ้านกันเพราะว่าน้ำท่วมครับ พี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างวิ่งในซอยนี้ ค่ะ
แล้วก็แยกนี้เขาบอกเลยว่าเพิ่งเห็นป้ายมาติดเจ้าของคงสงสัยคงจะประชดผัวจริงๆมั้ง
พูดภาษาชาวบ้านนะ อาจจะทำให้เป็นที่แปลกตาหน่อย อา
ถ้าเป็นคุณขับผ่านแล้วเจอข้อความนี้คุณจะหยุดอ่านไหมล่ะ
ก็หยุดนิดนึงแหละว่าเอ๊ะมันยังไงอะ เออ

มันก็มีแบบเขาขายทิ้ง

อืม เพราะว่ามัน
น้ำท่วมบ่อย อ๋อในซอยนี้น้ำท่วมเขาก็เลยขาย หรืออาจจะเป็นวิธี
กลยุทธ์ว่าเอออยาก ไม่แน่ครับ ไม่แน่เหมือนกัน ครับ เลยใช้คำอะไรแบบนี้ แต่ว่าดูแล้วน่าจะน่าจะน่าจะน่าจะจริงค่ะ ไม่ใช่ผัวน่าจะจริง อ๋อคือ ครับครับ

ในซอยนี้มันมีแค่ปลาคนมีค่ายเดียวพี่

คราวนี้เอาถามต่อพี่แล้วบ้านหลังนี้มันน่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ย

ปรากฏว่าวนหาหมู่บ้านที่มีการประกาศขายตามข้อความ

ถามรปภหน้าหมู่บ้านพี่รปภบอกว่า
หมู่บ้านนี้เพิ่งจะปิดประกาศขายประมาณสักสามเดือนครับ
คุณนักข่าว ป้ายที่ติดประกาศขาย
เคยเห็นมีประมาณสักป้ายสองป้ายอยู่แถวนี้แหละผมก็เคยเห็น
เป็นไปได้ว่าพี่เจ้าของบ้านน่าจะประกาศขายจริงๆ
แต่ไม่แน่ใจว่าเหตุผลคือจะเลิกกับผัวจริงหรือเปล่านะ

ขายอะขายจริงแต่เหตุผลยังไม่ชัวร์
ปกติในหมู่บ้านจะไม่มีการติดป้ายประกาศขาย
เลยมาติดนอกหมู่บ้านไงนี่นะฮะ
แล้วราคาเนี่ยพี่มันเกินจริงไหมมันโอเวอร์ไปหรือเปล่าสิบล้านกว่าเนี่ย

เพราะส่วนใหญ่เป็นทาวน์ฮาวส์ มันสามชั้นครึ่งนะฮะอืม

ผมเห็นคุณอรัชพรเนี่ยกำลังมองหาที่อยู่อาศัยอยู่

ก็ไม่รู้เห็นกำลังถามหาที่พักไม่เอาเหรอ?

ฮะแหมนึกว่าสนใจอยู่จะได้แบบช่วยดีลให้เผื่อเขาลดราคาเป็นพิเศษ
ฉันกลัวเขาคืนดีกับสามีแล้วเขาจะมาทวงบ้านดิฉันคืน

เป็นกำลังใจให้ขอให้รักกันนานๆกันแล้วกันดีกันไว้